ทั้งยิงลูกบ้านแล้วก็ยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ตอนแรกมันเป็นประเด็นออกมานะครับว่า
ลูกบ้านทวงถามผู้ใหญ่บ้านคนนี้
บอกเมื่อไหร่จะให้ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสักที
ผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจนะครับ

แต่เหตุการณ์นี้ภรรยาของผู้ตายยืนยันนะครับว่า

แต่เชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านมีปัญหาส่วนตัว
และเกิดความเครียดที่ถูกทวงคะแนนเลือกตั้งสสมากกว่านะฮะ
ความคืบหน้าคดียิงกันที่บริเวณข้างคลองส่งน้ำ
บ้านโนนเจริญหมู่สิบตำบลโนนคูณอำเภอคอนศาลจังหวัดชัยภูมินะครับชัยภูมินะฮะ
ส่งผลให้นายเจริญเจริญถิ่นอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต
แล้วก็นายทุว่านนท์เจริญถิ่นอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสครับ
หลังเกิดเหตุนายอาทิตย์แจ่มโนนคูณอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ผู้ใหญ่บ้านโนนเจริญซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมอาวุธปืนเก้ามม.
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
นะครับเรื่องนี้เราก็ติดตามความคืบหน้าว่าประเด็นและสาเหตุ

ทีมข่าวลงพื้นที่สอบถามนายถาวรพันธ์ฉลาบขวา
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขาเองคือนายถาวรรวมถึงผู้ตายผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นพี่น้องกันและก็นายอาทิตย์ผู้ใหญ่บ้าน

พอตกเย็นนะครับขณะเดินทางกลับบ้าน
นายอาทิตย์ผู้ใหญ่บ้านชักปืนออกมายิงท้ายทอยของนายเจริญเลย
จากนั้นก็ยกปืนมายิงนายธุวนล
โดยก่อนยิงยังพูดว่าขอโทษนะเพื่อน
กระสุนไปถูกที่ขาของนายธุวนล
นายธุวนนท์วิ่งหนีได้
ส่วนตัวของนายถาวรซึ่งอยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงนะครับ
ก็วิ่งหนีเหมือนกัน
ถาวรยืนยันนะครับทั้งหมดไม่ได้มีปากเสียงกันมาก่อนเลยคุณ

เรื่องที่จะไปถกเถียงกันทวงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ไม่มีอะไรถกเถียงกันก่อนหน้านี้
ไม่ได้พูดคุยอะไรกันก็ไปสร้างฝ่ายกันอยู่ดี
ช่วงเดินทางกลับอยู่ผู้ใหญ่บ้าน
ก็ชักปืนออกมาพูดขอโทษนะเพื่อนแล้วก็ยิงเลยนะฮะ
ส่วนตัวของนายถาวรเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านมีความเครียดสะสมมาก่อน

จึงลงมือในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
ส่วนทางด้านของนางฉลวยซึ่งเป็นภรรยาของนายเจริญผู้ตาย
บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะสามีและผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็พูดคุยกันดีมาตลอดไม่เคยมีปัญหาเรื่องบาดหมางใจกัน
และบ่อยครั้งที่ผู้ใหญ่บ้านผู้ก่อเหตุ

ให้ช่วยตัดสินใจเรื่องนู้นเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องงาน
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าตัวสามีของเธอซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ย
ทวงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนั้น
ภรรยาบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ
เพราะเคยมีการพูดคุยตกลงกันไว้แล้ว
เนื่องจากสามีมีคุณสมบัติไม่ครบ
ก็ทำใจไว้แล้วว่าไม่ได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็ให้พี่ชายเป็นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแทน
ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีทางเกี่ยวข้องกันแน่นอน

ภรรยาผู้ตายเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เกิดความเครียดที่ถูกผู้สมัครสอสอรายหนึ่ง

ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านก็หวาดระแวงว่าจะมีคนมาทำร้าย
รวมถึงสามีเคยบอกว่าผู้ใหญ่บ้านป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย

มูลเหตุทั้งหมดน่าจะมาจากเรื่องเครียดของผู้ใหญ่บ้านเอง
แล้วก็เรื่องของโรคซึมเศร้าที่ผู้ใหญ่บ้านนั้นประสบอยู่นะครับ

ค่ะ ก็คิดว่าเขากลัวเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้า
แฟนเคยมาเล่าให้ฟังเรื่องคะแนนเลือกตั้ง
พอเบอร์หนึ่งไม่ได้พอเขามาถาม
กลัวเขาก็เคยเล่าให้แฟนฟังแล้วหลอน
แต่แฟนบอกว่าทำไมเป็นคนใจแน่นน้อยไม่มีอะไรหรอก
เขาก็มาถามดูเฉยแต่เขาเขาก็เป็นตั้งแต่นั้นมาเลย
เรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของตำรวจต่อไปนะครับ
ที่จะไปสืบสวนว่ามูลเหตุจูงใจของผู้ใหญ่บ้าน
ในการยิงลูกบ้านครั้งนี้เกิดจากอะไรนะครับ

ก็ยอมรับว่าเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
ทำให้ลงมือยิงผู้ตายแล้วก็น้องชายของผู้ตาย
พร้อมรับสาภาพนะครับในทุกข้อกล่าวหา
โดยตำรวจจะสอบปากคำอย่างละเอียดถึงแรงจูงใจ
ก่อนดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
และข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้อนุญาต
โดยจะนำตัวไปฝากขังศาลวันนี้นะครับ